ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ไม่ชิน วันนี้ดูเราดูห่าง
คือคือ คือพี่อะ ทำรายการข่าวใส่ไข่มาเนี่ยนะ ขึ้นมาอีกนิดนึง ค่ะ ฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยทุกวันเลยพี่จะต้องพูดคำว่าให้เยอะ

ตัวกลางนี่สำคัญด้วยนะฮะโต๊ะตัวกลางเนี่ยฮะ

ตำแหน่งเท่าที่คุณมดดำพูดไงเขาใหม่อะ

เป็นไงอ๋อไม่มีไม่มีฉันเลี้ยงปลาอยู่เขาบอก

มันต้องกี่วันพี่หนุ่มสมมุติถ้าเกิดอะคุณแม่รับเชื้อวันนั้นอะ
เมื่อวันเมื่อวันวันจันทร์
สมมุติถ้าเกิดว่าเขาเช็คเมื่อวันจันทร์แล้วเขาเจอตั้งแต่วันนั้นน่ะเหรอ
สมมุติว่ากี่วันสมมุติถ้าเขาเพิ่งได้รับเชื้อ
รถเมย์ว่า กี่กี่วันถึงจะเห็นผลว่าเริ่มออกแสดง ไม่คือคือคือคือคุณคือบิ๊กเนี่ย
พนักงานของมดดำเนี่ยคุณบิ๊กเนี่ยเขาเจอกับมดดำแล้วก็เขาเขามีอาการนะคือวันวันวันจันทร์ วันจันทร์
เขามีอาการวันจันทร์อ่าฮะเอ้ยไม่ใช่ดิเขามีอาการวันอังคาร
ก็คือวันอังคารตอนเช้าใช่ไหมเขาเลยไปตรวจ
วันจันทร์เขาขับรถให้มดดำวันจันทร์ขับรถให้มดดำ
พอวันอังคารเช้าเนี่ยเขามีอาการเป็นไข้แล้วเริ่มไม่ไหว
เริ่มไอเริ่มอะไรอย่างเงี้ย มดดำก็เลยบอกว่าเขาลองตรวจเขาก็เลยตรวจแล้วปิดเทส
ตรวจ rapid test ปรากฏว่าผลมันขึ้น พอผลมันขึ้นมันก็ยังไม่ชัวร์ว่าเออมันมันแบบมันมันบวกเทียมหรือบวกจริง อ่าฮะ

ไปตรวจตอนเย็นก็ปรากฏว่าเจอว่าเป็นจริง
ดดำก็ต้องกักตัวแต่มดดำก็ตรวจวันเดียวกันแต่มดดำมันไม่เจอ
อาจจะเป็นเป็นได้ว่ามดดำอาจจะรับเชื้อมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็ เก็บเชื้อไว้อาจจะอีกสักห้าวันหกวันไปตรวจถ้าอาจจะเจอก็ได้

ไม่มีไม่มีที่เขาเช็คก็ก็สวอปก็ตรวจตลอด

พี่เองต้องต้องต้องตรวจตลอดอยู่แล้วเพราะว่าพี่อาจจะเจอคนเยอะเจอหลายคนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการตรวจอะไรอย่างเงี้ย

ดังนั้นวันนี้เรามาจับตากันดีกว่าว่าทางนายกเองนะคะรวมไปถึงสบควันนี้เนี่ยเขายกระดับยาแรงปรับมาตรการในเรื่องของโควิดยังไงกันบ้าง

ทางผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาในรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เดินทางเข้ามาปฏิบัติภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งก็เพื่อที่จะบันทึกเทปเนื่องในวันฉัดมงคลค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็มีการเข้าประชุมหารือกับทางสอบคอชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่ด้วย
หารือถึงข้อสรุปค่ะรวมถึงการยกระดับมาตรการและก็ข้อกำหนดต่างๆในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
สำหรับวาระของการประชุมของสบคชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีการยกระดับมาตรการให้เข้มข้นขึ้น
แก่การเพิ่มโซนสีของจังหวัดต่างค่ะ
ก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มข้นหรือว่าสีแดงนะคะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าสีแดงพื้นที่ควบคุมหรือสีส้ม
ทีนี้เนี่ยก็ต้องจับตาว่าสบคชุดใหญ่เองนั้นจะมีการยกระดับมาตรการเข้มข้นขึ้นหรือไม่
ภายหลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตในแต่ละวันเพิ่มสูงขึ้น
ในขณะเดียวกันวันนี้ค่ะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็มีการแถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้
พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายด้วยกัน
ยอดรวมยืนยันสะสมนะวันนี้นะคะ หกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ
รักษาหายเพิ่มขึ้นเก้าร้อยเก้าสิบสองราย
กลับบ้านแล้ว สามหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ราย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวอีก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย
ในจำนวนนี้อาการหนักนะคะเจ็ดร้อยแปดสิบหกราย
ซึ่งเยอะขึ้นเรื่อยจากวันที่เราพูดมาตั้งแต่วันจันทร์นะคะ
วันนี้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจถึงสองร้อยสามสิบราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสิบรายซึ่งยอดรวม
ผู้เสียชีวิตสะสมนะวันนี้ก็คือ๑๘๘รายค่ะ
แล้วก็ล่าสุดในแพทย์ทวีสินแถลงผลการประชุมนะคะ
ว่าการประชุมพิจารณายกระดับการดูแล

เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เรียกว่าเข้มงวด

ประกอบไปด้วยพื้นที่ของกรุงเทพมหานครชนบุรี
เชียงใหม่นนทบุรีปฐุมธานีแล้วก็สมุทรปราการ ครับ
ห้ามการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลจำนวนรวมกันมากกว่า ยี่สิบ คน ฮะ
มาตรการควบคุมพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด
จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม
จำหน่ายในลักษณะของการนำกลับไปบริโภคที่อื่นค่ะ
โดยงดบริโภคอาหารเครื่องดื่มสุราแล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน
และเปิดบริการได้ถึงสามทุ่มให้เทคเอาเวย์อย่างเดียว
ถูกต้อง สนามกีฬาสนามที่ออกกำลังกายยิมฟิตเนสให้ปิดบริการ ครับ
ยกเว้นสถานที่ใช้เป็นเอกเทศตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ
ส่วนสนามกีฬาหรือสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง
อันนี้เปิดให้บริการได้ไม่เกินสามทุ่ม
แล้วก็สามารถจัดแข่งขันโดยไม่มีผู้ชมได้
ห้างศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอร์หรือสถานประกอบการที่คล้ายกันเนี่ยค่ะ
ให้เปิดได้ตามปกติแต่เปิดได้จนถึงแค่สามทุ่ม
ยกเว้นตู้เกม เครื่องเล่นร้านเกมแล้วก็สวนสนุกอันนี้งดบริการ

ร้านสะดวกซื้อค่ะอย่างเช่นพวกซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืน
ตลาดโต้รุ่งถนนคนเดินอันนี้เปิดปกติได้แต่ต้องไม่เกินสามทุ่ม
ส่วนร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ให้เปิดเวลาตีสี่นะคะ

ส่วนประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวด

ตามจังหวัดทั้งหกจังหวัดที่เราว่ามาอันนี้
งดการเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่มีเหตุจำเป็น

ทั้งนี้ก็ให้มีผลตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน

ของวันที่หนึ่งพฤษภาคมพร้อมกับยืนยันไม่ให้เป็นการประกาศเคอร์ฟิลล

แต่ก็อย่างที่บอกไปค่ะเป็นการขอความร่วมมือหกจังหวัดด้วยกัน

ที่มีการประชุมพิจารณาแล้วเริ่มวันที่หนึ่ง เริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาครับ

ก็คือวันพรุ่งนี้เที่ยงคืนไปแล้ว
ก็จะเริ่มเข้าวันที่หนึ่งพฤษภาแล้วนะคะ
อย่างตอนนี้ก็อย่างมีของคุณอาร์ตพระสุทธิ์เอง
ที่แบบว่าเอาไปให้ตามแบบโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานที่ต้องการ
ใครสนใจอยากจะแบบช่วยกัน
ก็ลองไปติดตามของพี่อาร์ตพระสุทธิ์ได้นะคะ

บังคับใช้เรียบร้อย

ก็คือเหมือนบังคับใช้แต่ไม่ได้เป็นการประกาศเคอร์ฟิลล

ไม่ ขอความร่วมมือกับบังคับใช้ไม่เหมือนกันนะ

พร้อมยืนยันไม่ได้เป็นการประกาศเคอร์ฟิลล

ถ้ายกระดับตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่มีคลัสเตอร์ที่ทองหล่อ
แล้วไม่ปล่อยให้คนกลับไปนู่นนี่นั่นนะ

แต่ปรากฏว่าวันที่หนึ่งพฤษภาอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อน
คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะลงทะเบียนได้นะคะ
เขาเปิดให้กับคนที่สูงอายุอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไป

กลุ่มโรคด้วยกันเนี่ยก็มีทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง
หัวใจหลอดเลือดนะคะไตวายเรื้อรัง
หลอดเลือดสมองโรคมะเร็งเบาหวานแล้วก็โรคอ้วน
อันนี้คือจะเป็นสองชุดแรกที่จะลงทะเบียนได้
ส่วนคนอื่นก็คือรอติดตามต่อไป
เพราะว่าทีแรกเราก็ไม่เข้าใจไงว่า
กลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่ลงก่อนได้
ปรากฏว่าก็มีการชี้แจงออกมาแล้วชัดเจนนะคะว่าเป็น

ใช่เจ็ดกลุ่มโรคนี้รวมไปถึงผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป

แล้วก็จะเริ่มฉีดประมาณมิถุนา

ส่วนกลุ่มอื่นรอประมาณเดือนกรกฎาคม

แต่กลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มไหนก็ต้องรอติดตาม

กรณีของโรงพยาบาลสนามนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีผู้วิพากษ์วิจารณ์ นะครับ ฮะ

สาวป่วยโควิดสุดทนนะฮะบอกไป

นี่ไงเขาบอกกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะครับ

แล้วก็ทวงถามหาจิตสำนึกเกี่ยวกับเหตุการณ์
ระหว่างนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม
โดยระบุบอกว่าช่วยดันหน่อยนะคะ
เราเป็นผู้ป่วยโควิดไนทีนที่โรงพยาบาลสนามเชียงใหม่

ตอนนี้ในโซนเรานอนรวมกันของคู่รักด้วย

แล้วก็ยังพาเพื่อนแฟนเนี่ยมานอนฝั่งโซนผู้หญิงด้วย

โอ้โหมันเป็นอย่างนี้ได้ไงนะ ตนเองเนี่ยนะได้มีการประสานนะครับให้กับทางทีมแพทย์โรงพยาบาลสนามช่วยแจ้ง เขา พาเพื่อนมาด้วย ฮะ
ช่วยประกาศนะฮะแต่คนขาดจิตสำนึกก็ยังคงเมินเฉยต่อประกาศ เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วต้องเป็นการประกาศการแยกหญิงชาย ครับ
สิ่งที่ทางโรงพยาบาลสนามแจ้งมานั่นก็คือ
ให้เรานั้นเปลี่ยนมุมนอนเอง
อยากรู้ว่าคือความผิดของเราเหรอ
ทำไมต้องให้ตัวเธอเองเนี่ยนะฮะเป็นคนแก้ปัญหา
ทั้งที่ไม่ได้เป็นคนละเมิดด้วยซ้ำ อืม
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์นะครับ

แล้วก็ชายหนุ่มคู่รักผู้ป่วยโควิด๑๙

โรงพยาบาลสนามนะจ๊ะไม่ใช่ม่านรูด

ก็ ที่พาเพื่อนมาด้วยเนี่ยพี่
แน่นอนครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือมีหญิงสาว
นะฮะเต้นนะครับเต้นนะฮะ เอ่อที่อ่างทองครับ มีคลิป
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้หน่อยฮะ เขาบอกมาออกกำลังกายกัน นั่น นั่น นั่น โอ้โหโอ้โห โอ้โห เก็บทรงไม่อยู่

สองคนนะฮะเป็นผู้ป่วยโควิดไนทีนครับ
แล้วก็ถูกนำมากักตัวที่โรงพยาบาลสนามที่ป่าโมกนะฮะ
ที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยแหละครับซึ่งในคลิปเนี่ย
หญิงสาวก็เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็เต้นกันอย่างโจ๋งครึ่มสนุกสนาน
ไม่ได้เกรงใจผู้ป่วยรายอื่นเลยนะครับผม
หลังจากนั้นนะครับนำไปโพสต์ในกลุ่มไลน์ของคนไข้แล้วครับ
ที่ใช้รายงานอาการของตนเองที่อยู่ในกลุ่มกัน
พร้อมกับบอกว่าออกกำลังกายกันค่ะจะได้ไม่เครียด
ข้างบนเหงามากร้อนด้วย
นี่นะฮะทั้งนี้มีการแฉต่อนะครับ
กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เพิ่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามนี้ได้สองวันเท่านั้นเอง
มาถึงก็ส่งเสียงดังซ้ำร้ายนะฮะยังมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วย

ต้องส่งข้อความร้องเรียนผ่านโซเชียลระบุบอกว่า
รู้สึกโกรธมากนะ คนไข้คนอื่นเนี่ยไม่ควรจะเจอแบบนี้อืม
คนไข้ที่อยู่ชั้นเดียวกันกับกลุ่มดังกล่าวไม่กล้าแจ้งพยาบาลเพราะกลัวมีปัญหา
ภายหลังมีการตักเตือนจากพยาบาลกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวก็ไม่พอใจ

ล่าสุดนะฮะในแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรมนะครับ
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองเปิดเผยบอกว่าได้รับรายงาน

เบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องแยกกลุ่มวัยรุ่นออกจากกลุ่มผู้ป่วยคนอื่นๆ

และขอความร่วมมือนะครับไม่ให้ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
ไม่เช่นนั้นนะฮะจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

แน่นอนครับว่าหลังจากนั้นก็มีประเด็นของ
สาวกลุ่มนี้เขาออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ

คุณเฟิร์นเนี่ยนะเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่เต้นอยู่ในนี้เนี่ยนะฮะที่อ่างทองเนี่ย
ก็บอกว่าตอนอัดคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น

เธอเองเนี่ยเห็นว่าไม่มีผู้ป่วยที่อยู่ในห้อง
แล้วนะตอนนั้นคือเหมือนกับเขาหลับกันไป

ก็เลยชวนเพื่อนมาอัดคลิปเต้นเล่นกัน

เห็นหลายคนอัดคลิปเต้นลงโซเชียลดูแล้วมันก็หายเครียดดี

เธอเองเนี่ยอ่านข่าวว่ามีผู้ป่วยโควิดเป็นอมภาษณ์ด้วย

เรารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลหลายวันแล้วนะฮะ

แล้วก็ส่งไปในกลุ่มไลน์ของโรงพยาบาล

แล้วก็มีมีพวกคนที่เป็นโควิดเนี่ยนะ

เธอเองเนี่ยรักษาอยู่ในห้องมีผู้ป่วย

แต่ละคนนั้นอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน

ว่าพวกตนนั้นคุยกันเสียงดังหรือเปล่า

หรือว่าทุกคนก็มีความเครียดหมดแหละ

จากกรณีที่เกิดขึ้นนะครับในโลกโซเชียลนะครับ
คือฮามากหลังร้านขนมไทยแห่งหนึ่งครับ
ในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ทำขนมอารัวเป็นรูปพระเครื่องหลายรูปแบบนะครับ
ก่อนจะวางขายในโลกออนไลน์จนได้รับความสนใจจาก
ลูกค้าเป็นอย่างมากที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ต่อมาสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับได้ระบุว่า
เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่สมควรทำนะครับ
จนเกิดข้อถกเถียงขึ้นในสังคมตอนนี้นะครับ
ล่าสุดสำนักงานพุทธศาสตร์นะครับจังหวัด
ได้เดินทางไปตรวจที่ร้านดังกล่าวนะครับ
พร้อมเปิดเผยว่าเนื่องจากมีผู้ร้องเรียนถึงความไม่เหมาะสม
จึงนำเจ้าที่มาตรวจแล้วก็
หวังว่าน่าจะรับความร่วมมือจากเจ้าของร้านขนมชื่อดังอันนี้
โดยไม่ควรเอาเรื่องของความเชื่อมาหากินกันแบบนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับพบว่าเพจดังกล่าวเนี่ย
ได้ประกาศหยุดทำขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เป็นพระรูปพระเครื่องไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
โดยทางร้านก็ชี้แจงว่าที่หยุดทำขนมทุกชนิดเนี่ย

เนื่องจากทำอยู่คนเดียวไม่ได้หยุดเพราะว่าโดนกดดันจากสำนักพุทธนั่นเองนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเจ้าของเองเขาก็ออกมาพูดชัดเจน

ที่จะทำเพราะตัวเขาก็เหมือนแบบอยู่เครียดช่วงนี้

ถ้าเป็นในส่วนพระมหาภัยวันวันนั้นที่บอกว่าจริง
เขาก็ไม่ได้เหมือนว่าไปลบหลู่หรืออะไรหรอกมันก็มี
แง่มุมหลายมุมมองอะเนาะ
แล้วทำไมถ้าสมมุติว่าคนปั๊มพาเครื่องมาขายห้าบาทสิบบาท
ไม่เป็นไรล่ะอะไรอย่างนี้แต่ทำไมพอทำอันนี้เอามากินเป็นขนมของกินปุ๊บกลายเป็นปัญหา
เรื่องนี้เหรอ คือผมมองว่ามันก็มองได้สองมุมอะ อืม
มองได้สองมุมจริงคือมุมหนึ่งเขาอาจจะมองว่า
สมมุติคนเล่นพระคนที่นับถือพระเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม
แต่คนที่เขามองว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอย่าไปยึดติดมาก
พอไม่ยึดติดมากเราก็สามารถปล่อยวางได้ก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างนี้

ก็คือหรือบางท่านเขาก็จะบอกแหมสำนักพุทธ

หรือว่าคนที่มีอำนาจต่างๆนานาก็น่าจะไปจัดการเรื่องของผู้วิเศษต่างๆนานาที่ปรากฏ ที่จะมา อเวนเจอร์ดีกว่า
ยุ่งเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนพูดก็หลากหลายไป นะฮะ ค่ะ นะฮะ แต่ตอนนี้ก็หยุดทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เสียงแม่ค้าเหรอไหนขอฟังหน่อยได้ไหมคะ มีเสียงด้วย เสียงตอบรับดีค่ะ ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะทำขายค่ะ
เพราะกะว่าจะทำเพื่อที่จะสอนการอัดอลัวให้ให้กลุ่มนักเรียนที่ที่เราเปิดคลาสไว้
แต่พอพอเราลงรูปภาพออกไปกลายเป็นว่ามีหลายกระแสเข้ามาแล้ว
มีคนอยากได้ชื่นชมมากกว่าเสียงดราม่าค่ะ
ถ้ามี พระเจ้าติติงเนี่ยเราคิดจะเลิกทำไหมหรือจะทำต่อ?
จริงไม่ได้ถกเถียงหรือว่าไม่ได้เซลล์ในความคิดตัวเอง
ก็เรากะมีรูปแบบเปลี่ยนไปเรื่อยอะค่ะ
ทีนี้เราหยิบมาทำตรงนี้เพราะว่าเราเห็นท่านอื่นทำมาก่อนแล้ว
แล้วพิมพ์เนี่ยเราก็ไม่ได้ไปสั่งพิมพ์มาแบบ
โดยเฉพาะมันก็มีพิมพ์สำเร็จอย่างนี้อยู่แล้ว
รูปแบบมันอาจจะคล้าย ด้วยการให้สีหรือการแบบจัดเรียงการถ่ายรูปมากเกินไป
คนก็เลยให้ความสนใจกันเยอะ
ตามามองว่าไอ้สิ่งที่มันมันเป็นเรื่องหนักหนากว่านี้มาก
การลบหลู่ศาสนาคือการลบหลู่คำสอนของพระพุทธเจ้า
คุณไปดัดแปลงคำสอนของท่านทำพุทธศาสตร์ให้เป็นไสยศาสตร์
อันนั้นแหละอาตมาว่าคือการลบหลู่ปรามาสแต่คนพุทธไม่เดือดร้อน
คนพุทธชอบ เอาพระพุทธเจ้าไปทำเรื่องไสยศาสตร์
มันกราบไหว้บูชากันใหญ่เลยมันชอบ
แต่พอทำมาเป็นไอเดียขนมโอ้ยออกมาดิ้นกันใหญ่เลย
ถ้าคุณจะเดือดร้อนไม่ไม่มีปัญหาเลยคุณจะมองว่าไม่เหมาะสมไม่มีปัญหา
แต่ช่วยตั้งคำถามกับอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ใหญ่กว่าเรื่องแค่ว่าคนเอามาทำเป็นขนมเนี่ย
คนเอาพระพุทธเจ้าไปทำเป็นเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์เนี่ย ครับ
ในฐานะที่คุณเป็นคนพุทธคุณเคยออกมาปกป้องหรือเปล่า
อืม ก็เข้าใจได้อีกแง่มุม อ่า

จะมีคนที่แท็กถึงผมเยอะมากควันอันนี้ขึ้นก่อนนะ จะมีคนแท็กผมเยอะมากนะ
เรื่องของกรณีของเซฟคุณแพนกวิน

เข้ามาผมเห็นทุกข้อความ
แล้วผมก็เข้าใจบริบททั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่

แต่ด้วยประเด็นที่ว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำรายการ
แล้วแล้วสมมุติถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องถก

ฝั่งที่ต้องการมาถกเพื่อคุณเพนกวินเนี่ย
พอมาอยู่แล้วผมเข้าใจผมมีการพูด คุยกันมี อ่า
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาไม่มา

ผมก็จนปัญญาในการที่ที่

ใช่ถ้าเกิดเชิญฝั่งเดียวก็จะได้ได้มีมุมมองฝั่งเดียว

ไม่ใช่ว่าผมจะมองข้ามหรืออะไรนะครับ
ผมเห็นทุกข้อความแล้วผมก็เข้าใจ

ผมก็จะพยายามแล้วกันตามในสิ่งที่
คือทุกคนพยายามแท็กผมมาหาผมเยอะมาก

หรือเรื่องอื่นเยอะแยะมากมาย
อันไหนที่ผมผมทำได้เนี่ย

เพราะว่าชีวิตผมไปเคลียร์อะไรให้ใครไม่ได้

ทำตามในสิ่งที่หลายคนอะ

ผมก็ต้องกราบขออภัยจริงนะครับเพราะว่าผมเองก็

แต่ว่าในเมื่อบางเรื่องมันไม่สามารถ
เกิดขึ้นได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง

หรืออย่างอย่างวันก่อนเนี่ยผมก็ผมก็อึ้งอึ้งอยู่

หมอดื้อ ผมผมให้ฟังผมเอาหมอดื้อ ค่ะ
ก็คืออาจารย์ธิวัฒนเหมจุธา

ฉีดวัคซีนทำให้เป็นแบบอะไรอย่างนี้ต่างนะ

ผู้หญิงถ้าเกิดมีประจำเดือนก่อนหน้าหลังอะไรอย่างนี้
ไม่ควรจะไปฉีดอาซิโนแวคนะมันจะไหมแกก็พูด
แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่า

แล้วตายหรืออะไรเงี้ยมา คือผมผม อืม

ผมติดต่อไปแต่เขาไม่มา
เพราะเขาอยู่ในช่วงของความเสียใจ

แล้วพอมาขยี้ปุ๊บกลายเป็นว่า
เขาจะยิ่ง รู้สึก อะเนาะ อืม อืม เฮ้ย ทำไมมาซ้ำ ไปซ้ำเติมความรู้สึก เขาอะผมก็เอามาไม่ได้อย่างเงี้ย ก็บางคนก็จะ อาเดี๋ยวไป ซ้ำเติม นู่นนี่นี่ อ๋อครับผมอะฮะ
ไม่เข้าใจก็จะด่าว่า ทำไมถึงไม่เอามาอะไรอย่างเงี้ย ผม พยายามแล้วจริง ๆนะฮะอันนี้คือผมขออนุญาตชี้แจงผ่านทางรายการนี้เลยแล้วกัน นะครับแล้วก็เรื่องคุณเพนกวินผมเห็นทุกข้อความเข้าใจ เข้าใจเนาะถือว่าพี่หนุ่มก็บอก ชัดเจน อ่าโอเค นะครับผม ก็ ขอชี้แจงตรงนี้นะ ครับนะฮะ
ผมเห็นทั้งหมดแล้วผมก็พยายามไม่ว่าใครจะส่งมาแบบเออไม่มีเตียง
ผมก็พยายามแบบทุกทางทุกช่องทางทุกแบบที่ผมจะทำแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจผมด้วยนะ

พยายามทุกทางแล้วกันแต่ถ้าสุดทางแล้วมันไม่ได้

รับรู้รับรู้ครับรับรู้ครับขอบคุณนะครับ

มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของคนขายปลา

เขาบอกว่าเขาส่งข้อความไปเย้ยลูกค้า

ครับผม สักครู่เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวมาฟังว่าเป็นเคสไหนค่ะ
ครับผมกลับมาอยู่ต่อนะฮะโอ้โหดู
ไปดูกรณีตำรวจยันชัดนะครับ
ข่ายรังแก่แล้วก็ข่มเหงด้วย อ่าลองดูเรื่องนี้นะครับ อือฮึ

มีการนำเสนอข่าวพนักงานโทรขายประกันแต่ลูกค้านั้นไม่ซื้อนะครับ
ได้ส่งเมสเสจมาหาพร้อมกับบอกว่า บัตรทองเตรียมสนามรออยู่

นี่เห็นไหมฮะเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะฮะพันธุรกิจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านเปิดเผยนะครับ
ก็ทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง
ก็อาจจะมีความจำเป็นนะฮะต้องซื้อประกัน
เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
โดยแต่ละบริษัทจะมีการคุ้มครองนะฮะ
แล้วก็วิธีการเข้าหาลูกค้าที่แตกต่างกันออกไป
ซึ่งไอ้กรณีนี้เนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ย

เข้าข่ายความผิดฐานกระทำด้วยประการใดต่อผู้อื่น
อันเป็นการรังแก่ข่มเหงคุกคาม
หรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
มีโทษนะฮะปรับไม่เกินห้าพันบาท

ผู้เสียหายจะต้องมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดต่อไปด้วย

ฝากเตือนไปยังผู้ที่กระทำการลักษณะดังกล่าวนะฮะ
ว่านี่นะครับเป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะฮะ

และหากพบเห็นหรือว่ามีการกระทำลักษณะแบบนี้
หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ขายประกันแบบนี้

ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม

คือแบบว่าบางทีเราก็ไปบอกกันดี
คนเขาอยากทำสนใจเขาก็ทำอยู่แล้วแหละ

อ้าวเตียงสนามรออยู่อันนี้มันก็ไม่ดีอยู่แล้วอะเนาะ

ล่าสุดมาด้วยนะครับบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
ได้มีการโพสต์หนังสือชี้แจงออกมาแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะแจ้งผ่านเพจของบริษัทนะครับบอกว่า
ได้ทราบถึงเหตุการณ์และการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตัวแทนแล้ว
ทั้งนี้นะทางบริษัทนั้นต้องขออภัยเป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบริษัทไม่ได้เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งพฤติกรรมของตัวแทนขัดต่อจัญญาบันจริยธรรมทางธุรกิจ
และมาตรฐานการให้บริการที่บริษัทนั้นมุ่งมั่นยึดถือมาโดยตลอด
บริษัทจึงได้ดำเนินการให้ตัวแทนผู้นั้นพ้นสภาพการเป็นตัวแทนของบริษัทเป็นที่เรียบร้อยคือ

บริษัทต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
พร้อมขอยืนยันว่าบริษัทยึดถือปฏิบัติและให้ความสำคัญต่อความถูกต้อง
ด้านของจัญญาบันและมุ่งมั่นในการให้ความคุ้มครอง
พร้อมมอบการบริการอย่างดีที่สุดเสมอมา

มีแค่แบบในกรณีอย่างที่เราได้เห็นว่าอาจจะมีบางรายที่อาจจะมีการคุกคามมากเกินไปนิดนึง
ใช้วิธีการที่ผิดเนาะในการแบบว่าจะนำเสนอกับลูกค้านะครับ
ก็เรียบร้อยโดนออกไปเรียบร้อยนะฮะ ครับ
เอามาอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็ใกล้วันที่หนึ่งต้นเดือนกันแล้วนะคะ
เราก็ไปส่องเลขเด็ดกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะพ่อปู่ฤาษีสิง
นี่วันนี้ใส่ชุดมาแทนพ่อปู่ฤาษีสิงห์นี่

เลขเด็ดมาแล้วนะจ๊ะช่วงนี้ครับผมติดตามนะจ๊ะ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานบอกว่านายวิเชียนชูกล้าอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
เขาเป็นเจ้าของตลาดตะแงะจังหวัดสุรินทร์
คือเขาได้นิมนต์พระสงฆ์มาสามรูปมาทำพิธีเบิกเนธรูปปั้นเหมือนพ่อปู่ฤษีสิง

หลังจากอัญเชิญรูปปั้นมาอยู่ในห้องเช่าแทนเพราะว่าคนมาอยู่อาศัยไม่มีใครอยู่ได้นานเลย อ่าฮะ
เนื่องจากว่าต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาด โดยคนเช่าชายรายหนึ่งค่ะนอนกลางวันกำลังเคลิ้มเลย
กำลังจะเคลิ้มหลับเลย มีผู้หญิงผมยาวหน้าตาสวยมายืนชะเง้อมอง อืม
เขาก็เลยเล่าให้ภรรยาฟังภรรยาบอกว่าถ้าสวยมากก็เอาเป็นเมียเลย
จากนั้นพอตกดึกทั้งสองสามีภรรยาก็ถูกผีหลอก
แล้วก็อยู่ไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นรายหนึ่งนะ อ๋อฮะ อืม
ส่วนอีกรายเป็นชาวกัมพูชามาเช่าอยู่ อืม
เวลาประมาณตีสามวิ่งหน้าตาตื่นออกมานอกห้อง
บอกชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมห้อง
พอกลับไปดูก็ไม่พบว่ามีน้ำท่วม ครับ
แล้วเหตุการณ์ล่าสุดมีหญิงสาวไปเช่าพักอยู่ อืม
เวลาประมาณเที่ยงคืนหญิงสาวคนนั้นก็เอาจุกนมของเด็กทารกมาดูด
แล้วก็คลานไปมาในห้องคล้ายกับเด็ก

เป็นแบบนี้อยู่ประมาณสี่วันค่ะ
จึงพากันไปหาพระแล้วก็ทรงดูสักนิดนึงอืม
จนทราบว่าห้องดังกล่าวเนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้ว อื

ขนของหนีกันออกจากห้องไปหมดเลย
ทั้งนี้เนี่ยหลังจากประกอบพิธีเสร็จนักเสี่ยงโชคก็ต้องมา ฮะ
เขาก็เลยใช้วิธีเนี่ยค่ะพี่
มีรูปปั้นพ่อปู่ฤษีไปอยู่ที่ห้องนั้นแทนเลยนะคะ
เขาก็มีการหาเลขเด็ดจากทูบจีน
ที่พระอาจารย์บัวเขมปัญโย ครับ
เจ้าอาวาสวัดพัฒนาสามัคคีจุดระหว่างมาประกอบพิธีเนี่ยแหละค่ะ
โดยเลขในทูบจีนออกมาเป็นเลขมีเป็นตัวเลขออกมาในทูบเลยนะคะ

แล้วก็ทูบเนี่ยมีรอยแตกตรงกลาง

ชาวบ้านตีกันออกมาได้นะคะเป็นเลข

ถูกต้องนะฮะ สามกับแปด จินตนา ผ่าครึ่งก็เหลือเลขผ่าครึ่งเลขแปดเป็นสาม

แสดงว่า แต่ทูบจีนแบบนี้ตอนนี้ขายดีมาก
ตั้งแต่ถ้าเริ่มฮิตก็คือตอนที่เขาบูชาไอ้ไข่กัน

แล้วก็จะมีตามขายตามร้านแล้วก็จุดแบบดวงใครดวงมัน
แต่แสดงว่าเลขที่ออกมาในการจุดก็จะมีมากมาย

ถูก วันนั้นมีคนถ่ายรูปมาโอ้โหเล่นซะเวียนหัวเลยฮะ อ่าฮะ อืม
เพราะว่าคนไปบูชาเยอะมากแล้วก็เลขเยอะมากนะครับ

ถูกต้องนะครับผมท่านให้เรียบร้อยนะฮะแปดห้าศูนย์นะครับ
นะฮะตรงกลางแตกนิดนึงอาจจะมีสามฉลับนิดหน่อยนะฮะ คือ
ผม ขออนุญาตอีกนิดนึงเมื่อกี้ที่ผมพูดพูดไป
เรื่องของของทางเซฟคุณเพนกวิน ครับ
ก็คืออาจจะมีเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่า
อีกมุมหนึ่งเนี่ยที่ไม่มาเนี่ยหนึ่งคืออาจจะมีเรื่องของธุระหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ

สองก็คือเรื่องของตอนนี้อยู่ในช่วงของโควิดด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ที่ยังต้องต้องให้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ

นะฮะ ก็แจ้งให้ทราบนะเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดกันว่า ทำไมไม่มา นะฮะ
มาถึงข่าวนี้สำหรับหนุ่มที่เจ้าชู้นะฮะต้องฟังให้ดีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะพี่หนุ่มไม่เจ้าชู้พี่หนุ่มเขารักเดียวใจเดียว
นะครับผมนะเทรนด์ฮิตใหม่นะครับของสุดยอดของคุณเมียเนี่ย
ก็คือแอบหยอดยาสามีครับ นะฮะ ตายแล้ว หยอดยังไงหยอดหยอดให้หยอดให้ตายเหรอ
ไม่หยอดใจหยอดให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลงนะพี่
อันนี้น่ากลัวหนักกว่าตายอีกนะฮะนะครับป้องกันการนอกใจทิ้งเมีย
แล้วก็ทิ้งเมียน้อยกลับมาบ้านนะครับผมนะฮะ
ได้รายงานเรื่องราวที่กำลังเป็นไวรัลในโซเชียลของจีนนะครับผม
เกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ของภรรยาที่แอบหยอดยาให้สามีทานครับ
เพื่อลดสมรรถภาพทางเพศและป้องกันไม่ให้นอกใจฮะนะครับ
โดยเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยถูกเปิดเผยจากโพสต์ของร้านค้าออนไลน์นะครับ
ที่ขายฮอร์โมนเพศชนิดหนึ่งครับชื่อว่านะครับ
ลักษณะเป็นผงสีขาว นะครับเป็นผงสีขาวไม่มีกลิ่นฮะและ
ลายในน้ำได้ทันทีให้กับผู้หญิงเนี่ยเพื่อนำไปหยอดให้สามีทานครับ
บางรายอ้างว่าสามีเนี่ยนะครับผมนะฮะที่ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ย
ก็กลับมาอยู่บ้านได้เพราะยาตัวนี้ครับ
ทั้งนี้เนี่ยโกโบไทม์เผยว่าผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายได้ออกมา
บรรดาภรรยาว่าอาจจะเสี่ยงถูกดำเนินคดีได้นะครับ
หากสามีได้รับอันตรายร้ายแรงจากการใช้ยาดังกล่าวชนิดนี้
รวมทั้งนะครับผมร้านค้าออนไลน์ที่ จำหน่าย
ก็จะถูกดำเนินคดีด้วยเพราะว่าไม่มีใบอนุญาตทางการแพทย์นะครับ

สรุปคือคือคือกินเข้าไปอันนี้ก็คือ

ฮะ มันตลกพี่ชาทุตเอาเราเราใส่เพื่อไม่อยากให้ไปหาเมียน้อยใช่ไหมคะเอ้าแต่เมียหลวงก็ไม่ได้ใช้บริการด้วยเอ้า
ก็คืออาจจะเว้นช่วงไง อันนี้
อันนี้ในมุมของเมียหลวงคือฟิลว่าไม่อยากให้สามีออกไปข้างนอก
คือจะได้ไม่ต้องฮึกเหิมแล้วจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะออกไปข้างนอกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้บ้างในมุมนั้นนะ

เหงาอยู่บ้านเลย ครีมเทียมอยู่ไหนมาตักใส่กาแฟแล้วชงดื่มเข้าไป ข่าวเลยนะ โอ้เรียบร้อยเลยวาง วางเสริม

พี่พูดไปอย่างนี้เดี๋ยวคนแบบเอ้าเป็นไอเดียอู้วางไว้ตรงนี้เลยคอฟฟี่เมตหรือเปล่า จบข่าวเลย
เงียบเหงาเต้ามิงซื่อเลยพี่
เนี่ยนะเดินคอห้อยเลยไม่ต้องทำอะไรชีวิต
โอ้โห นอกจากไม่สู้คอเราก็จะห้อยไปด้วย นะฮะ

อันนี้อย่าถึงไทยนะขอให้อยู่ที่จีนพอนะครับ
นะครับผมตรงนี้นะแต่มีความผิดนะฮะ
เขาบอกว่าสามารถเอาผิดได้นะครับเพราะว่า
ขายแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นยาทางการแพทย์ด้วย

นี่ล่าสุดมีแอปเปิลอะไรออกมาอีกอันหนึ่งนะ ไอ้ที่อะไรนะ แอปเปิลแท็บป่ะ ที่มันที่มันเป็น อ่าใช่ที่มันเป็นแบบว่า อ๋อ แอปเปิล
ขยันสร้างกันจริงเลย ปกติ
ขยันหนีอะไฟในโทรศัพท์เนี่ยมันก็กดได้แล้วนะพี่
โดยปกติมันมีอยู่แล้วนะ ไม่รู้มึงจะสร้างทำไม

คือจริงใช่เขาเป็นห่วงสามีไง
บางทีชีวิตเนี่ยนะถ้าเรากลับไปอยู่ในสมัยที่แบบ
นี่ ยังไม่มี มีโทรศัพท์กิ้งกิ้งหมุนอย่างเงี้ย
เป็นไงพี่ เออแต่เด็กสมัยนี้ไม่น่าไม่รู้จักกัน
แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเป็นแบบหมุนอย่างนี้ใช่ป่ะ
เพราะว่าบางทีโทรไปอย่างนี้ทางกงทางไกลมันเปลือง

แล้วก็ล็อกไว้วิธีล็อกวิธีโทรคือยกโทร
เลย ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ต้องการจริงก็ไม่พี่หนุ่มต้องยอม

มันต้องหาวิธีอย่างสมมุติเบอร์สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า

ใช่ไหมก็ยกมาก็ตึ๊กตึ๊กสองสี่ก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก

เป็นระบบหมุนเนี่ยแหละ เป็นระบบ มันกดได้ด้วยเหรอคะ

สองเวลาวาง ไปมันจะปุ๊บลง ไปฮะ เออไอ้ที่กดนั่นน่ะตึกตึกตึกตึกตึกใช่ ใช่ไปลองทำดูได้เลย ไปลองทำดูได้ เลย นี่เรื่องจริง นี่เรื่อง จริง เออเออเออเออเออ ที่กดคือหูอะพี่หนุ่ม ที่มันวางโทรศัพท์อะ ตัวสาย โห พี่หนุ่ม เชี่ยวชาญอะเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย โคตร โคตร เซียนอะ โคตรเซียน นี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเพราะที่แบบที่ที่เป็นหูสองอันที่ไว้วาง

สองตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กสี่อย่างเงี้ย กดตามจังหวะหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย มันโทรออกเลย สอง โอ้โห โอ้โหสุดยอด อืมอืม โอ้โห แม่เขาต้องรู้ แน่นอนเลยว่า
ทำไมค่าโทรศัพท์แพงอ๋อเพราะพี่มีวิธีนี้เอง

คือมันหาทุกวิถีทางอะ หัวใจมันเรียกร้องอะนะ
ตรงนั้นจะติดต่อให้ได้ นั่นแหละนั่นแหละ นะ
ต้องไปลองหาโทรศัพท์แบบเดิมมาลองเล่นดูก่อน
โอเคนะครับ พักแป๊บนึงคุณผู้ชมค่ะ

นึกออกไหมอย่างเงี้ยก็หนึ่งเนี่ยสี่ อย่างเงี้ยถ้าสิบก็ อ่าฮะค่อยๆกดโอ้โห ครับ เออไปลองทำดูนี่เรื่องจริง เสียงใครอะ ตรงไหนอะ สาระอยู่ไหนกดโทรศัพท์ เสียงมา มาแล้วมาแล้ว เอานี่ รูปนี้ กลางวันสาระเยอะ

เดี๋ยวก่อนนะเงียบเลยนะ เห็นไหมนี่ ไม่เอาหน้าตาน่าเกลียด

แอบดูก่อนทำไมไหนรูปไหน

ไม่ใช่ปกติไอดีไลน์มันไม่ขึ้นอยู่หน้าจอ

ทำไมต้องมีเลขหนึ่งห้าเก้าพี่มดดำ
ถ้าก้าวใส่แล้วจะมีผัว อืม ฮะ คุณแม่ อ่า

ใช่ชอบเลขหนึ่งห้าเก้า อ่าอ๋อใช่เพราะว่าทะเบียนรถก็เหมือนกัน ทะเบียนก็หนึ่งห้าเก้า

หนุ่มกลัวว่าจะเป็นโควิดแล้วหนุ่มจะติดโควิดด้วย
หนุ่มคุณเป็นบุคคลวงที่สอง
ฉันไปถามหมอมาแล้วค่ะหนุ่มไม่ต้องตื่นตนกนะคะ

มดดำจะเป็นวงที่สองได้ยังไง มดดำ
คือวงแรกอืม หมายถึงว่า

คุณติดผมก็ไม่ติดแล้วเพราะคุณน่ะ

ฉันไม่ติดวันนี้ฉันวิ่งได้สิบเอ็ดกิโล โอ้ โห โอ้ ก็

วิ่งไม่ได้แล้ว อีหนุ่มอีผีอีปากเสีย

จะอ่านข่าวนั้นบ้างจังเลยเพื่อเป็นการล้างแค้นอะ
ผมผมเซฟตัวเองเต็มที่แล้ว

อยู่ข้างด้วย อ่าไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้มีคาถามาแน่นอนไม่ต้องห่วง วันนี้พี่เชาเขาใส่ชุดเป็นเสื้อแบบ
เหมือนลายเสือมาค่ะ ไม้มดอย่าเพิ่งออกกำ

ให้ฟังพี่ชาวบ้านฉันน่ะก่อสร้าง
อยู่นึกออกไหมล่ะ มันก็อยู่อีกตึกใหม่ เช้ามาคนงานวิ่งมาเต็มเลยมา

ฉันแล้วก็วิ่งออกจากบ้านฉันเหมือนบ้านฉันเป็นที่สังคมรังเกียจ

เธอเขาเก็บของเธอแล้ววิ่งหนีออกไปจ้ะฉันก็ไม่กล้าจะพูดว่ากูไม่ได้ติดกูก็ไม่ได้ติดนึกออกไหม อืม โอ้โ ห เขาบอกว่า

พี่ นะฮะได้ข่าวว่า

ใหม่เลยใช่ไหม ชื่อร้านกาแฟที่ซอยสิบแปดคนมาดูค่ะแล้วมาชี้ว่าบ้านมดดำติดโควิดค่ะ ฉันอายมากหนุ่มฉันอายมาก
นี่เอ่อคุณคุณแม็กซ์หกสามเก้าเขาบอกว่า

บวกพุทธคุณใช่ไหม นี่ อ้าวไม่เกี่ยวกับสามีเลยไม่เกี่ยวกับผัว ไม่รู้ เขาบอกไม่ได้เกี่ยวกับผั

กับพุทธคุณ ใช่ เออแต่ชอบหนึ่งห้าเก้าเวลาแบบว่าจะซื้อรถซื้ออะไรก็ต้องมีทะเบียน
ยนก่อนหนึ่งห้าเก้าถึงจะใช้ มดใช้แล้วเฮงมดใช้แล้วเฮงมดใช้มานานละ ทำไมสาระอยู่ไหน

นั่นเอง เดี๋ยวฉันนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไลฟ์จากบริษัทจากจากจากบ้านไปได้แล้วนะคะ หมายถึงว่าเราจะนั่งอ่านด้วยกันแล้ว

ได้ยินเสียงตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ดเหมือนรถกำ

ไหนเนี่ย คือให้กักตัวไป

บอกบ้าหรือเปล่า คุณไม่ได้

ต้องไปอยู่ที่บ้านคือกักตัวเนี่ยคือมึงต้องอยู่ที่บ้านไม่ใช่

พยาบาลก็ได้ ต้องด่า ไม่กักตัวทิพย์หรอกคุณแม่
สุดท้ายเออกูกลับแล้วกูกลับแล้วกลับบ้านแล้ว
ปากแองจี้แองจี้สารแหน่ได้ยิน แล้ว
แต่ละคนทักมาพี่ชอตทักมาอีมดถามจริงเหอะแกอยู่บ้าน

เลยตักปลาย้ายบ่อไปย้ายบ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปลาตาย ปลาก็ ตาย
แล้วตักปลาเนี่ยวันนี้ตักปลาย้ายบ่อปลาเนี่ยสามรอบ
เมื่อเมื่อวานผมงงคุณไปทำไมโรงพยาบาลอะ
ไอ้ไอ้ที่บอกผมได้ยินเสียงตื้อตื้อถอยรถอยู่เนี่ย

ไม่เป็นไรคนขับโล มันมันมัน

พยาบาลก็เห็นเขาก็แตกตื่นว่าคุณไม่มากักตัววะ
อืมฉันก็สรุปแล้วหนุ่มโทรไปปังห้ามญาติฉันก็กลับมาก่อนไงหนุ่ม

โดนทัวร์ลงอีกหนุ่มเดี๋ยวจะตบปากด้วยเดี๋ยวทัวร์ลง อ๋อ

ด่าเลยกลับเลย โอเคไม่ได้ไป

พี่เดินวนอยู่ในบ้านตอนนี้พอแล้ว
เดินวนอยู่ในบ้านนั่นน่ะ เออ
ไม่ใช่กักตัวอยู่บ้านแล้วเรียกคนเข้ามาก็ไม่ได้นะคุณแม่
รู้รู้รู้กับข้าวเต็มบ้านเลยตอนนี้กับข้าวเต็มบ้านมากขอบคุณทุกคน
สตูดิโอที่บ้านไปถึงไหนนะมดตอนนี้ชัดเจนหรือยัง
อยู่สามคนคือไม่ได้กักตัวอยู่คนเดียวอยู่แล้ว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

พ่านที่อื่น นะ save มดไง save มดช่วงนี้

ประเด็นประเด็นคืออีกแปดนาทีเวลาจะหมดรายการเนี่ย สาระเบรกสามอยู่ตรงไหนทำไมไม่อ่านข่าวกันไม่เข้าใจ อะงั้นก็วางสิ โอเคไปแล้วค่ะ ไปไปไปวางวางวางไป โอเค
ส่งมาดีมากบอกว่าลุงหนุ่มครับ

ตอนนี้ ปกติเขาล็อกไว้ โอ้ยพี่หนุ่ม

ชูนะ คือพี่เข้าใจป่ะว่า

วีดีโอคอหาแต่วันนี้พี่มดดำบอกว่า
ไม่พร้อมเราก็เลยเป็นแบบ voice call ไปหาซึ่ง voice

ปแล้วก็พี่มดถามอันไหนอันไหนเราก็เลยยกให้
ดูนี่ไงว่ารูปนี้ ดูดูเมื่อกี้เขาดู
นี่ไงน้องก็ส่งเข้ามาจริงๆนะ กันเฉพาะวันพระ เราพักโฆษณาก่อน

หนึ่งเดี๋ยวโทรไปเคลียร์กับ พี่ก่อน พอแล้ว พอแล้ว นี่นี่นี่ดู ดิเขาส่งมาอย่างนี้ไม่ไม่ไม่อันนี้ ไม่อันนี้ ไม่เขาเขา พอแล้วพี่หนุ่ม พี่หนุ่มพอ

แต่เมื่อกี้คนแคปกันให้ซึดเลยนะคะ

ทวิตเตอร์อันนี้ส่งมาแล้วแท็กวันที่เขาใส่ใครบอกว่า
โอ้ยอย่างพี่มดดำ ครับผม
คือพี่มอสใครจะไปคิด
คือปกติอันนั้นมันขึ้นแต่ชื่อไง
ถึงชื่อตรงนั้นไงแต่อย่างพี่คืออืม

แต่พอลองกดแอดไปเท่าไหร่แอดได้จริงด้วย

คือตอนนี้พี่มดต้องกดปิดเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ก่อน

นี่ไงมีคนแนะนำมาว่าให้พี่มดดำมาปิดตรงนี้ก็ได้
อนุญาตให้เพิ่มเพื่อนเฉพาะไอดี ใช่ เออโอเคนะฮะ

เตอร์ส่งมาว่าคุณมดดำปิดแล้วค่ะเพราะว่าแอบ
ไปแล้วไม่ได้ ไม่ต้องแอบหาแล้วพอก่อน เมื่อกี้นางโทรกลับมาด่า

เมาส์ก่อนดูเมาส์เสร็จแล้วก็ตามดูมดด้วย

ไม่ต้อง ไม่ต้องแอดไปหามดนะไม่ต้องแอดไปหาพี่มดแล้วนะ

เสาร์อาทิตย์เที่ยวให้สนุกนะฮะพักผ่อน พรุ่งนี้วันศุกร์พรุ่งนี้เรายังมาใจเย็นๆใจเย็น คุณผู้ชมพรุ่งนี้ยังเจอกับเราเหมือนเดิมนะคะ ใจเย็นพี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องมาอีกวันหนึ่ง